คุณผู้ชมฮะดูเรื่องนี้กันหน่อยแม่
หลอกลวงพระหลอกลวงเจ้าไม่กลัวบาปเลยนะฮะ
ปลอมตัวโดยบอกพระท่านบอกว่าตัวเองเป็นอสมหญิง
และทีนี้โควิดมันระบาดมาถึงพื้นที่ชุมชนแล้วนะพระคุณเจ้า
เดี๋ยวจะมาขอตรวจโควิดหน่อยพระคุณเจ้ากับพระในวัดเนี่ยติดโควิดหรือเปล่า
และเดี๋ยวจะมาพ่นยาพ่นยาฆ่าเชื้อโควิด
ทีนี้พระคุณเจ้าท่านเชื่อปล่อยให้ผู้หญิงคนนี้เข้าไปในกุฏิค่ะ
สุดท้ายคุณผู้ชมผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่อสม เป็นขโมย อ๋อเหรอ
เออนะครับนี่ตำรวจสพเมืองอุดรธานีได้รับแจ้งเหตุ
มีเหตุลักษัพที่กุฏิเจ้าอาวาสวัดป่าดงบ้านพึ่งตำบลสามพร้าว
โดยพระสุปันสารัชโยธานะฮะท่านอายุหกสิบหกปีแล้ว
รักษาการเจ้าอาวาสวัดนะครับให้การแบบนี้
ขณะที่อาตมากวาดลานวัดอยู่มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุประมาณยี่สิบห้า สามสิบปีนะคุณนะ
ขี่รถจักรยานยนต์แบบผู้หญิงใส่แมสสีดำ
ผมจะสีทองย้อมผมมาหน่อย
เข้ามาในวัดอ้างว่าเป็นอสม.
อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน
เดี๋ยวจะมาขอตรวจโควิด สิบเก้า และฉีดพ่นสเปรย์ฆ่าเชื้อในกุฏิ
ให้พระคุณเจ้านะเพราะว่าโควิดเนี่ย
มันระบาดมาถึงหมู่บ้านใกล้ของเราแล้วล่ะพระคุณเจ้า

แล้วก็มีการขอเข้าไปฉีดยาฆ่าเชื้อภายในกุฏินะครับ
โดยบอกให้ท่านเจ้าอาวาสยืนรอนอกกุฏินะ
หลังจากนั้นผู้หญิงคนนี้นะเข้าไปงุบงับงุบงิบอยู่ในกุฏิคุณ
ไม่รู้เข้าไปฉีดจริงหรือเปล่าแต่เชื่อว่าไม่ได้ฉีดจริงหรอกนะครับ
ไม่นานก็เดินออกมาจากนั้นขี่รถจักรยานยนต์ออกจากวัดไป
เจ้าอาวาสท่านรู้สึกว่าผิดปกตินะเลยเดินเข้าไปในกุฏินะครับ
พบว่าอังสะที่ท่านแขวนไว้ที่ฝาผนังหายไป
ก็เลยรู้ว่าโดนคนร้ายเข้ามาลักทรัพย์ปลอมตัวเป็นอสมซะแล้ว
ส่วนเงินท่านเจ้าวาดท่านเสียดายทำไมรู้ไหม
เพราะว่าเก็บเงินไว้จะไปรักษาตัว
ตอนนี้ท่านก็แก่เท่าแล้วท่านมีโรคประจำตัวท่านมีอะไรอย่างนี้
จะเก็บไว้รักษาตัวนะฮะแต่มันโดนถูกขโมยไปจนได้นะครับ
มีความรู้สึกอยู่ว่าเขาไม่กลัวบาปกรรมบ่
เขาคงจะไม่กลัวบาปกรรมหรอกเขาถึงมาหลอกว่าอย่างนั้น
อืมแล้วดูดูคนก็วอกวอกแวกอยู่หรอก
เหมือนกับมันระแวงป่ะ มันระแวงนะซึ่งถึงเอกใจ
พอแกไปปุ๊บรถยังไม่ได้ผ่านเขตวัดหรอก
ตมาก็เข้าไปดูในห้องเลย

ปิดตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะขี่รถจักรยาน
ยนต์ทั้งมาและกลับหลบหนีออกไปนะครับ
เพื่อสืบสวนหาเบาะแสคนร้ายดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ